ในการเสริมสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวคุณภาพ
จัดตั้งคณะทำงานกลไกดูแลด้านการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศครับ
โดยที่จะเน้นความเป็นธรรมจากบริษัทนำเที่ยว
พร้อมกับเดินหน้าหารือแนวทางปราบปรามบริษัททัวร์ที่ผิดกฎหมาย
โดยนางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เปิดเผยภายหลังการประชุมหารือกับนายหวังเสี่ยวเฟิง
ได้ร่วมกันหาแนวทางในการปราบรามบริษัททัวร์ที่ผิดกฎหมาย
และดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวของทั้งสองฝ่าย
รวมถึงการเจรจาส่งเสริมแลกเปลี่ยนสินค้าด้านการท่องเที่ยวระหว่างกัน
ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวานนี้
โดยมีสาระสำคัญก็คือการจัดตั้งคณะทำงานความร่วมมือไทยจีน

การสร้างกลไกความร่วมมือจัดทำโครงการด้านการท่องเที่ยว

รวมถึงจะสร้างกลไกประชาสัมพันธ์และฝึกอบรมมะกุเทศไทย

ทั้งสองฝ่ายก็เชื่อนะครับว่ามาตรการปราบทัวร์ศูนย์เหรียญที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวทั้งสองประเทศ
เนื่องจากสถิตินักท่องเที่ยวยังเติบโตต่อเนื่อง
จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศจีนมาประเทศไทยเนี่ยยังเติบโตอยู่

ปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนที่มาประเทศไทยเนี่ย เจ็ดจุดเก้า ล้านคน
ในปีนี้เนี่ยเฉพาะเดือนหนึ่งจนถึงเดือนเดือนสิงหาเนี่ยก็เจ็ดล้านคนแล้วนะคะที่มา

เขาปราบในประเทศของเขามาแล้วด้วย
นะคะเขามี action ในประเทศของเขามาแล้วนะคะ
แล้วก็เอ่อแล้วก็เพราะฉะนั้นเขาก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้มี action เหมือนเหมือนกัน
นอกจากนี้ก็ยังเร่งเดินหน้าควบคุมราคาแพ็กเกจทัวร์ขั้นต่ำนะครับ
เบื้องต้นกำหนดเอาไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อวันต่อคน

โดยจะนำเสนอคณะกรรมการธุรกิจนำเที่ยวและมะกุเทศในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
เพื่อประกาศใช้ให้ทันในสิ้นปี